ที่โคราชนะครับนครราชศรีมาครับทุกผู้ชมครับ
ก็มีเหตุ ยิงกันตายนะฮะผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยถูกยิงถึงแปดนัด
แต่ภรรยาของผู้ตายบอกว่าก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไร
ค่ะนะครับเพราะว่าคนร้ายเนี่ยทำทีเหมือนมาถามทาง
กลางดึกตีหนึ่งยี่สิบคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
เป็นบ้านพักไม่มีเลขที่อยู่กลางไร่อ้อยนะครับ ในบ้านหนองไผ่น้อย
คุ้มดอนผ้าขาวม้าตำบลเสริงสางอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต ชื่อว่านายมานพสิงห์ทองอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
ก็ไม่ได้สวมเสื้อนะฮะสวมผ้าขาวม้าตัวเดียว
เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านในสภาพถูกยิงด้วยปืนเก้ามมแปดนัด
เข้าที่บริเวณหน้าท้องและลำตัวนะครับ ภรรยาของผู้ตายบอกว่า
เมื่อคืนนี้ประมาณสัก ช่วงตีหนึ่งสามีก็นอนอยู่ในบ้าน
ส่วนตัวเองก็กำลังเข้าห้องน้ำอยู่จากนั้นได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์
ขี่มาจอดที่หน้าบ้าน มีเสียงคนตะโกนเรียกเป็นเสียงผู้ชาย
ตะโกนเพื่อจะถามทางสามีก็ลุกออกมานะฮะ
ไปที่หน้าบ้านแล้วก็ไปบอกเส้นทาง
ระหว่างที่สามีออกไปยืนคุยอยู่กับคนที่มาถามทางเนี่ย
ภรรยาบอกว่าได้ยินเสียงสามีพยายามอธิบายเส้นทางให้อยู่นะ
แต่ยังไม่ทันจะพูดจบเลยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ก็เลยรีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำไปที่หน้าบ้าน
เห็นสามีล้มลงไปแล้วฮะฟุบอยู่ที่พื้นจมกองเลือดเลยนะครับ
ส่วนคนร้ายวิ่งกลับไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดรออยู่
แล้วก็พากันขี่หลบหนีไป ภรรยาก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ร้อยตำรวจเอกวรางกูลเสนาช่วยพนักงานสอบสวนสพเสริงสางบอกว่า
ภรรยาผู้ตายเชื่อว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุต้องมีไม่น้อยกว่าสองคน
แต่ยืนยันว่าสามีมีนิสัยร่าเริงนะฮะไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ไม่ได้มีทรัพย์สินติดตัวอะไรไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินกู้นอกระบบ
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นมีอาชีพแค่รับจ้างกรีดยาง
แล้วก็ทำไร่มันสำปะหลังตามฤดูกาล จากสภาพบ้านที่เกิดเหตุอยู่กลางไร่อ้อย
ไม่ได้อยู่บนเส้นทางหลักนะครับคาดว่าคนร้าย เจตนาเข้ามาทำทีเป็นถามทาง
หลอกพูดคุยกับผู้ตายอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ลงมือยิงเลยนะครับ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้นะฮะ
ค่ะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรและยังไม่ตัดประเด็นอะไรทิ้งทั้งสิ้น
เดี๋ยวต้องสอบสวนภรรยาสอบปากคำคนใกล้ชิด
เพื่อที่จะหามูลเหตุของการสังหารโหดในครั้งนี้ค่ะ
เพราะยิงแปดนัดอะ ยิงแปดนัดเลยอะแล้วก็มาทำทีเป็นถามทางอะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่ว่ามาถามทางไปทางนู้นทางนี้เพื่อจะให้แน่ใจหรือเปล่าว่า
ใช่คนนี้แน่ อืมแล้วมาดึกอะตีหนึ่งกว่าอย่างเงี้ย
เพราะลักษณะที่ภรรยาบอกก็คือผู้ตายเนี่ยไม่รู้จักแหละ
เพราะถ้ารู้จักก็ต้องมีเสียงการพูดการคุยการทักทายที่ไม่ใช่ถามทางแล้ว
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าทางภรรยาเองเขาก็บอกว่า
สามีเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใคร ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร ค่ะ
เนี่ยฮะอ่าก็คนร้ายก็หลบหนีไปนะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังไล่ตรวจสอบอยู่ว่าตกลงแล้ว มันจะมาจากสาเหตุอะไรกันแน่ ค่ะ